ส่วนเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนของคนอยู่บ้าน

ในคืนเดียวเนี่ยเจอไปสามหลังด้วยกันค่ะ
เป็นหมู่บ้านที่พหลโยธินห้าสิบสี่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ
เข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณสี่ทุ่ม
คือเจ้าของเนี่ยเขาตื่นเช้าลงมาเห็นกระเป๋าตังค์โดนเปิดกระปุกออมสินโดนงัด
เขาเลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วเห็นภาพนี้ค่ะ ฮะ
เวลาในในกล้องเนี่ยคือประมาณสี่ทุ่มปีนรั้วมาจากข้างบ้านนะคะ
นะคะแล้วขึ้นไปชั้นสอง ทุบกระปุกออมสินเปิดกระเป๋าตังค์นะคะ
ที่ชั้นล่างเอาเงินไปได้ประมาณหนึ่งพันกว่าบาท แล้วไม่ได้ก่อเหตุที่บ้านหลังนี้
คือบ้านของคุณเอแต่เพียงหลังเดียวนะคะ มีสามหลังที่เจอเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน ครับ
โดนคนร้ายรายนี้เข้ามาขโมยของค่ะงัดรถงัดบ้านค่ะ
เข้าทุกบ้านเลยไปรื้อค้นรถนะคะของบริเวณหน้าบ้านนะคะ
แต่ว่าหลังอื่นเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำการเข้าไปในบ้านได้นะคะ
แล้วก็ที่บ้านนะคะจะเป็นในส่วนของโซนซอยแปด
ที่บ้านเนี่ยจะเข้ามาในบ้านได้ก็เหมือนที่แจ้งไปเบื้องต้นก่อนหน้านี้
ว่าเข้ามาก็คือได้เฉพาะในส่วนของตัวเงินต่างๆที่เขาเอาไปนะคะ
แล้วเขาก็ไปรื้อค้นบ้านอื่นก็จะเป็นลักษณะของการลื้อค้นในรถ
ของบ้านแต่ละหลังเหมือนกันนะคะ
หลังในคืนเดียวนะคะที่เจอเหตุการณ์นี้
ตอนนี้เขาไปแจ้งความไว้ที่สอนอสายไหมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตำรวจคาดไว้ว่า คนร้ายรายนี้น่าจะเป็นคนที่เคยทำงานในหมู่บ้านค่ะ
เพราะดูจากลักษณะการปีนรั้วเนี่ยช่องทางการปีนรั้วต่าง
เชี่ยวชาญเหลือเกินนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องไปดูไล่ไล่ไล่ดูกล้องวงจรปิดบ้านอื่นนะคะ
ในมุมอื่นเพื่อที่จะได้เห็นหน้าตาของคนร้ายรายนี้
แล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะเนี่ยค่ะสามบ้าน